สำหรับเกรทวรินทรและหมอออนออนอุมาค่ะ
ซึ่งล่าสุดหมอออนได้มีโอกาสเจอกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก
หลังจากที่มีข่าวว่าเลิกรากันกับคุณเกรทวรินทรนะคะ
โดยหมอออนยอมรับค่ะว่าเลิกรากับพระเอกหนุ่มไปตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วล่ะ
ส่วนสาเหตุขอไม่ตอบนะเพราะว่ามองว่าเป็นปัญหาของคนสองคน
ซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่พยายามปรับจูนกันแล้ว
แต่ท้ายที่สุดก็ตกลงว่าความสัมพันธ์แบบพี่น้องเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วล่ะ
ส่วนเรื่องรีเทิร์นหลังจากที่มีรายชื่อของหนุ่มเกรทมาร่วมแสดงความยินดีนั้น
ออนยืนยันนะคะว่าหมดลุ้นแต่ยังมีความรู้สึกดีให้กันเหมือนเดิมค่ะ
จริงก็มีหลายเหตุผลนะคะซึ่งจริงอาจจะเป็นแบบเรื่องที่เป็นเรื่องของแบบคนสองคน
ที่แบบเออเป็นการตกลงกันว่าแบบพอเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะนี้แล้วมันดีกว่าเยอะแบบเออสบายใจกว่ากันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะจริงก็มีพูดคุยกันอยู่เรื่อยค่ะแบบมีอะไรก็ปรึกษากันได้

ก็คิดว่า
เรารู้สึกว่าจุดที่สบายใจก็น่าจะเป็นจุดที่แบบเหมือนเป็นพี่น้องกันเราก็แบบมีความสุขเวลาเห็นเขามีความสุขอะไรเงี้ยอันนี้มันก็ดีกว่าค่ะตอนนี้คือดีกว่า

เต็มร้อยไหมคะเต็มร้อย

ก็โอเคค่ะ อืม ก
เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ

ฉันก็เข้าไปอัปเดตในอินสตาแกรมอยู่ตลอดนะ

ใช่ค่ะดิฉันก็เข้าไปดูหมอออนบ่อยไม่ได้เข้าไปดูความสวยนะ